ในวันอาทิตย์นี้จะเริ่มนัดเปิดสนามแล้ว
ก็สุดท้ายคนไทยก็ได้ดูฟุตบอลโลกนะครับ

เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับ
ข่าววงในเนี่ยก็มีการพูดแล้วก็เปิดเผยมาบ้างแล้วนะครับว่าใครมีสิทธิ์ในการถ่ายทอดบ้างนะครับ
แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ก่อนแล้วกันครับ
ดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็ยืนยันนะครับว่าเจรจาปิดเดียวกันเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับหลายฝ่ายที่ช่วยกันนะครับ
ในการที่จะระดมงบประมาณจากภาคเอกชนมาเสริมด้วย
ซึ่งแน่นอนนะครับจุดสำคัญก็จะมีคุณหญิงปัธมาลีสวัสตระกูล
ซึ่งเป็นกรรมการคณะกรรมการของโอลิมปิกสากลนะครับ
ขั้นตอนจากนี้จะดำเนินการเรื่องของภาษีและการลงนามสัญญา
แล้วก็ขั้นตอนต่างเพื่อให้ทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ก่อนเกมแรก
ก็คือวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนวันนี้วันศุกร์นะครับ
ก็รีบจ่ายเงินให้เรียบร้อยช่องทางเป็นยังไงเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็ได้ดูกันแล้วครับ
รายละเอียดครับค่าลิขสิทธิ์สรุปแล้วนะครับ
จบที่ สามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
อัตราแรกเปลี่ยนนะครับหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเนี่ยตอนนี้ประมาณสามสิบหกบาทแล้วกันนะครับ

ฉะนั้นเนี่ยหากรวมค่าภาษีแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยน
ในวันที่มีการจ่ายเงินกันหรือวันทำธุรกรรมเนี่ยนะครับ
ก็ตีกลมจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกประมาณสองร้อยล้านบาท
รวมแล้วสรุปก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
จากตัวเลขตอนแรกเนี่ยจะจบที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทครับ